แต่ว่าปรทนั้นยังคงเดินหน้าขยายคังเก็บที่เขาบอยาจังหวัดชนบุรี
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณนันทิชาดอนสุวรรณครับ
ที่คลังก๊าซขอบอยาของบริษัทปตทใช้งบลงทุนรวม เก้าพันเก้าร้อย ล้านบาท
มีความคืบหน้ากว่าร้อยละเก้าสิบ
ตามแผนโครงการนี้จะเสร็จและเริ่มจ่ายก๊าซได้ในเดือนพฤษภาคมนี้
เพิ่มขึ้นเป็น สองแสนห้าหมื่น ตัน จากเดิม หนึ่งแสนสองหมื่น ตัน
ก็คือจะมากกว่าเดิมถึงสองเท่าเลยทีเดียวนะครับ
การลงทุนของปตทเป็นไปตามนโยบายขยายโครงสร้างพื้นฐาน
และเคยนำเข้าสูงถึงเดือนละ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตัน
จากปีที่ผ่านมานำเข้าเดือนละ หนึ่งแสนหกหมื่น ตัน
ท่าเรือแห่งนี้หลังจากที่มีการปรับปรุงประสิทธิภาพเสร็จแล้ว
ปตทนั้นมีแผนที่เตรียมจะส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ปตทอยู่ระหว่างการหารือกับกรมธุรกิจพลังงาน
นอกจากนี้ยังมีแผนจัดซื้อหัวรถจักรอีกสิบหัว

หลังหัวรถจากเดิมชำรุดจึงเปลี่ยนไปขนส่งทางถนนแทน
โดยอยู่ระหว่างการหารือกับการรถไฟแห่งประเทศไทย ไม่มีรถแก๊สวิ่งก็ปลอดภัยนะเพราะฉะนั้นผมเองก็สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วนะเดี๋ยวจะไปคุยกับทางกระ
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือถึงจังหวัดขอนแก่น
เพราะมีต้นทุนถูกกว่าการขนส่งทางถนนที่ใช้เพียงร้อยละ
และในอนาคตหากการพัฒนาระบบลางเป็นไปตามแผน
ทำให้ต้นทุนถูกลง และเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ก๊าซในจังหวัดที่ต้องขนส่งระยะทางไกล ณ นิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐ